พยาบาลก็ไม่กล้าพูดไม่มีใครกล้าพูดเลย
คุณจะต้องมีไข้สามสิบเจ็ดองศา คุณถึงจะได้ตรวจโควิด
ฉันป่วยแล้วนี่ฉันไปรับเชื้อมาจากคนจีน
รับเชื้อมาแล้วจะมาตรวจไม่มี
มีเงิน ดิฉันมีเงิน ยอมจ่ายเป็นหมื่น แต่ไม่มียาตรวจ ศรีนครินทร์ทำยังไง
โควิดอยู่ตรงนี้เจ้าค่ะ คุณหมอ โควิดอยู่ตรงนี้ นี่ นั่งอยู่เนี่ย
มาตรวจโควิด คุณมีสภาพแบบนี้เหรอ
ศิลปินขอนแก่น คุณจะ
ตรวจพวกฉันยังไง มาตรวจ
แม่ยืนดูอะไรหมอ หายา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
ครับคลิปดังกล่าวนั้นเป็นคลิปจริงนะครับแต่ นะครับ
ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าผู้ ป่วยรายนั้นเนี่ยนะครับมีอาการ
และผู้ป่วยได้ประเมินตนเองว่าตัวเองเนี่ย
อาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดแต่เมื่อมารับบริการที่โรงพยาบาลแล้ว
ตามขั้นตอนของการประเมินของระบบการสืบสวนโรคแล้วพบว่า
ผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีความเสี่ยง
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ได้อธิบายให้ผู้ป่วยรายนั้นทราบนะครับ
ผู้ป่วยรายนั้นก็มีความเข้าใจแล้วก็ยอมรับในเหตุผลทางการแพทย์เป็นอย่างดีครับ
ค่ะคุณหมอเพื่อให้กรณีเป็นนี้เป็นเคสตัวอย่างเรื่องของการเข้ามาตรวจเนี่ยค่ะ
อยากให้คุณหมอช่วยอธิบาย กลุ่มคนที่เหตุผลที่เราไม่สามารถตรวจให้ได้ทุกคนเลยค่ะ
ครับ คืองี้ครับ เราต้องประเมินว่า คนไข้รายไหนที่มีความเหมาะสม
จะได้รับการตรวจนี้ก็คือผู้ป่วยซึ่งมีอาการของระบบทางเดินหายใจนะครับ
เช่นมีไข้ วัดแล้วอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา
หรือมีอาการไอเจ็บคอมีน้ำมูกก็เหมือนอาการไข้หวัดทั่วไป
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะครับและท่านมีประวัติไปสัมผัส นะครับ
หรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีผลตรวจยืนยันว่ามีผลบวก
อันนี้คือกลุ่มเสี่ยงที่สูงแน่ๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือ
คนที่มีอาการระบบทางเดินหายใจนะครับ และเดินทางกลับมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นตามรายชื่อของประเทศที่ทางกระทรวงสาธารณสุขจะประกาศทุกๆวันว่าเดินทางมาจากประเทศไหนบ้างนะครับ
ฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับ ซึ่งปัจจุบันทางรัฐบาลก็จะออกค่าใช้จ่ายให้ท่านฟรีทั้งหมดในการตรวจ
แต่ถ้าผู้ป่วยประสงค์จะตรวจเอง แต่ไม่เข้าเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงตรงนี้ครับ
ทางโรงพยาบาลขั้นขั้นตอนที่หนึ่งก็จะอธิบายให้ผู้ป่วยรายนั้นทราบว่า
อาการเจ็บป่วยของท่านนั้นเนี่ยเป็นไข้หวัดธรรมดา
หรืออาจจะเป็นติดเชื้อที่ระบบอื่นๆซึ่งไม่ใช่ระบบทางเดินหายใจ
เพราะอย่าลืมว่าเวลาท่านเจ็บป่วยมีอาการไข้ไม่ได้หมายความว่าจะติดเชื้อไวรัสอย่างเดียว
ท่านอาจจะเป็นติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบทางเดินอาหารหรืออื่นๆก็ได้
ซึ่งแพทย์ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็เข้าสู่การสืบสวนโรค
แต่ว่าถ้าเราสืบสวนหมดทุกอย่างแล้วไม่พบว่าเกิดจากสาเหตุใดๆและท่านยังมีความเสี่ยง
ยกตัวอย่างอย่างของกรณีดาราที่เราเห็นกัน
มันจะมีขั้นขั้นตอนการสืบสวนโรคการตรวจโรคที่หนึ่งโรคที่สองโรคที่

ค่ะคุณหมอชี้แจงอีกนิดนึงค่ะเรื่องของให้การปฏิบัติตัวถ้าตอนนี้คือหลายคนน่าจะตื่นกลัวมาก คิดว่าตัวเองติดครับ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีการสังเกตตัวเองที่บ้านอะไรยังไง นะคะ ครับ
สิ่งแรกนะครับเราเราต้องสังเกตตัวเองครับ
ถ้าเรามีอาการไม่สบายหรือว่ารู้สึกตัวเองผิดปกตินะครับ
โดยเฉพาะอาการทางระบบทางเดินหายใจ
สิ่งแรกที่เราแนะนำก็คือให้ท่านป้องกันตัวเองก่อน
หาหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยท่านมีเนี่ยมาใส่
และท่านก็จะแยกตัวจากคนอื่นออกมาก่อนเลยนะครับ
ข้อที่สองให้ท่านโทรศัพท์มาที่สถานพยาบาล
และเล่าอาการให้พยาบาลหรือให้แพทย์ฟังว่า
ท่านมีอาการผิดปกติอะไรบ้างนะครับ
หรือท่านมีความเสี่ยงใดๆท่านมีข้อสงสัยใด
ว่าตัวเองจะมีความเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า นะครับ
ทางแพทย์พยาบาลก็จะทำการประเมิน
และถ้าประเมินแล้วพบว่าท่านมีความเสี่ยงนะครับ
ทางโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลจะมีระบบ
ในการไปรับตัวท่านมาตรวจ นะครับ
เราไม่อยากให้ท่านเดินทางมาเองนะครับ
เพราะการเดินทางมาเองนั้นอาจจะแพร่เชื้อได้
ฉะนั้นถ้าท่านสงสัยท่านกักกันตัวเองก่อน
ท่านโทรศัพท์มาถาม แล้วเราก็จะให้คำแนะนำครับผม
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่สำคัญที่เราจะต้องทำให้เอ่อ
คนในสังคมเนี่ยมีความเข้าใจว่า
ประโยชน์ของการส่งตรวจ โควิด สิบเก้า
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
คนทั่วไปที่ที่ ไม่มีความเสี่ยง
ตามแนวทางของการแพทย์เนี่ย
ไม่ควรจะตรวจ นะครับ
เพราะเพราะการตรวจเนี่ยก็จะทำให้เข้าใจผิด

สิบเก้า ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าตรวจแล้ว ไม่พบ นั่นไม่ได้หมายความว่าท่าน ไม่ได้ติดเชื้อนี้นะครับ คือมันมันมันมันยังมีระยะฟักตัวต่างๆเกิดขึ้น
ฉะนั้นเราจะเห็นในที่ที่เป็นข่าวตอนนี้อยู่ก็คือเราจะเห็นอย่างยกตัวอย่างของกรณีดาราจะได้เข้าใจง่าย จะเห็นว่าถึงแม้ดาราซึ่งมีความใกล้ชิดกับดาราที่ที่ให้ผลบวกเนี่ยไปตรวจแล้วผลตรวจเป็นลบ แพทย์ก็ยังแนะนำให้เขากักกันตัวเองอย่างน้อยอีก สิบสี่ วัน เพราะอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า ผลลบเนี่ยจะบอกว่าท่านไม่ติดเชื้อ
ฉะนั้นถ้าในกรณีที่เมื่อท่านมีความสงสัยและมาพบแพทย์ แพทย์ได้พิจารณาแล้วว่าท่านเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องตรวจ ถึงบอกว่าไม่ควรจะตรวจ เพราะการตรวจเองอาจจะท่านอาจจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจตัวเองผิด ฉะนั้นถ้าเราสงสัยว่าเราจะมีอาการผิดปกติ มีโอกาสที่เกิดได้เนี่ยสิ่งแรกที่ท่านควรจะทำก็คือการป้องกันตัวเองไม่ให้ไปแพร่เชื้อคนอื่นก็คือทำการกักกันตัวเอง
อยู่ห่างจากคนอื่นเกินหนึ่งเมตรใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็แยกทานอาหารแยกใช้ของส่วนกลางต่างๆกับคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เหมาะสมมากกว่านะครับแต่เราก็เข้าใจอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนเมื่อมีความสงสัยก็อยากจะตรวจแต่ต้องอธิบายเข้าใจว่าการตรวจเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ช่วยทำให้ท่านดูแลตนเองได้ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองในระยะยาวก็

กลุ่มเสี่ยงต่างๆเราก็ตรวจแต่ถ้าคนทั่วไปซึ่งไม่มีความเสี่ยงนะครับแล้วมาตรวจเนี่ยมันยิ่งทำให้การใช้ทรัพยากรที่เราจะต้องเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นเนี่ยมันยิ่งหายากมากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวพอเราไม่สบายเราก็ ไม่มีทรัพยากรต่างๆเหล่านั้นใช้อันอันอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาครับ การที่เราจะตรวจคนหนึ่งคนเนี่ยมันต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนึ่ง ในการตรวจฉะนั้น
เสียเวลาของหมอหนึ่งคนซึ่งสามารถไปรักษาคนอื่นได้แล้วมาตรวจคนที่ไม่มีความจำเป็นเนี่ยตรงนี้มันก็ทำให้เสียทรัพยากรบุคคลแล้วก็เสียโอกาสของคนอื่นๆที่จะได้รับการรักษาพยาบาลได้ฉะนั้นตรงนี้อยากให้ทุกคนเอ่อเ, อ่อเรียกว่า มีความเข้าใจในหลักการของการ ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ก่อนและถ้าสงสัยก็
มาพบแพทย์ได้ แพทย์ก็จะมีคำแนะนำหรือถ้าท่านจะใช้แบบประเมินที่เห็นอยู่ตามตามไลน์ต่างๆที่ส่งก็ได้ครับว่าท่านมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคิดว่าอันนี้มีความจำเป็นตรงนี้มากกว่าฉะนั้นถ้าเราเราตระหนักตรงนี้เราไม่ตระหนกตกใจมากเกินไปผมว่าก็ก็จะทำให้เกิดการดูแลตนเองได้ดีแล้วก็ลดปัญหาของส่วนรวมลงไปได้